มันมันเป็นสายพันธุ์มันดำอย่างนี้เองอะครับ

ได้ไหม มันจะเป็น อืม ชีวิตจะสดใสถ้าห่างไกลยาเสพติด ช่วงเวลาต่อจาก อันนี้ก็คือเอามาตั้งแต่ลูกไก่ อ๋อเป็น
มันเราเห็นมานานหรือยังว่ามันเป็นงอกผิดปกติเป็นสิบนิ้วอะครับ
มันมันเห็นตั้งแต่ตัวน้อยแล้วครับ พอดีเอามาเลี้ยง อืม
สองข้างเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับพี่
ไก่แจ้ไก่แจ้แข้งดำใช่ไหมที่เขาเลี้ยงกันขันใช่ไหม

เมีย เห็นครับ ตัวนี้ถ้ามีใครมาขอซื้อจะขายไหมหรือว่าเราเก็บไว้เลี้ยง ใช่ครับ
ถือว่าเป็นเป็นไก่ที่ว่าไปเลขทะเบียนก่อน
ปกติเขาก็จะเดินไปเดินมาอยู่นี่ใช่ไหม เดินเดินอยู่แถวแถวนี้แหละครับ คือถ้าใครมาขอ

เก็บไว้ ก็เก็บไว้เลี้ยงก่อนครับ
แล้วส่วนมากเราเลี้ยงแบบแบบปล่อยเลยใช่ไหมฮะ
ก็ใส่กรงไว้หลังบ้านครับบางทีก็ปล่อยออกมา
แล้วเขาให้เขากินอะไรเป็นอาหารเลี้ยงด้วยอะไร
ก็ข้าวเปลือกข้าวโพดแล้วก็ไอ้ ไอ้ตามอาหารที่เราเหลือ
ปกติ ปกติครับ หันหลังจาก

มันติดเป็นเป็นเหมือนกันไหมอีกข้างนึงเหมือนกันไหม
อีกข้างหนึ่งก็น่าจะเหมือนกันแต่อันนี้ยาวกว่า
เลขคันนี้ออกบ่อยเนี่ยเจ็ดเจ็ดเก้าตั้งแต่เราเลี้ยงไก่ตัวนี้

แต่ว่าก็เอามาเลี้ยงแต่ลูกเจี๊ยบใช่ไหมครับ

คือลักษณะพิเศษของเขาคือเป็นเป็นยังไงครับเป็นนิ้วเป็นยังไงครับ
นิ้วมันมีมากกว่าไก่คนอื่นนะมันมีสิบนิ้ว มีเพิ่มมา อืม เรา
มีชาวบ้านที่เขาเห็นแล้วเขาว่าไงครับว่าแปลกไหมหรืออะไร
เขายังไม่มี ค่อยมีใครเห็นครับเพราะว่าไม่เคยให้ใครดูครับ เลี้ยงไว้หลังบ้านเฉย อ๋ออ๋อ
แต่ว่าตั้งแต่ที่เราเรียกมาคือว่าเรามีอะไรเลขเกี่ยวกับตัวเลขไหม
คิดว่าแบบมีโชคลาภมีอะไรไหม

ได้เลข อืม ได้ได้นิดหน่อยครับ มีบ้างอะไรเงี้ยครับ

ต่อ อ๋อ ใช่ครับต้องเลี้ยงไว้ต่อ